มาดูเรื่องที่เป็นกระแสร้อนๆในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักพีชเลือดบวก

ก็คือเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งแหละที่เขาออกมาประกาศตัวชัดเจนนะคะ

เขาไปทะเลาะกับนักศึกษาแพทย์คนนึงชื่อว่า
น้องกิ่งนางสาวนาริญญา

เปิดคอร์สคอร์สใช้รอเรือกะลันนะคะ

ขออนุญาตเซ็นเซอร์คือการมีเพศสัมพันธ์สดแบบปลอดภัย
วันที่ ยี่สิบเจ็ด เวลานี้ที่นี่ลงทะเบียนร่วมสมทบทุนโปรเจกต์
เอ็นเอส สองพันยี่สิบ คนละห้าร้อยบาท
แบบไม่ป้องกันแบบไม่ใส่ถุงยาง

แต่ประเด็นคือคนที่สอนคือเขามีเลือดบวกอยู่แล้ว
คนก็เลยเป็นดราม่าว่าเอ้าแล้วคุณจะสอนคอร์สอย่างนี้ยังไงล่ะ
สังคมได้อย่างเท่าเทียมปราศจากอคติ
แต่พอมันมีการโพสต์อันนี้คอร์สอันนี้ออกมา
นางสาวนาริญญาหรือว่าน้องกิ่งนักศึกษาพยาบาลเห็นปุ๊บก็แชร์เลย
แล้วก็วิภาควิจารณ์ค่อนข้างจะตรงจนถึงแรงเหมือนกันนะคะ
บอกว่าถ้าหากมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกันแล้วปลอดภัยจริง
ตัวคนโพสต์เองก็คงไม่ติดโรคมาหรอก
เพราะฉะนั้นอย่าคิดไปสอนคนอื่นเลย
คือก็ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันในคำพูดที่ค่อนข้างตรงแล้วก็แรง
กับการตอบโต้ของทั้งสองคนแล้วในเฟซบุ๊คด้วย
ต้องพอมาแบบนี้ปุ๊บ
พีชบอกพีชเดือดมาก
พีชฉุนขาดบอกเลยว่าจะฟ้องร้องดำเนินคดี
กิ่งนริญญานักศึกษาพยาบาลคนนี้

เพราะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาวิภาควิจารณ์ให้เขาเสียหาย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณเป็นบุคลากรทางการแพทย์อืม
จากนี้พีชก็มีการโพสต์คลิปยืนยันด้วยว่า

และควรเคารพสิทธิ์ของผู้ติดเชื้อ

เอาอย่างนี้คุณผู้ชมเอาแบบนี้ก่อนเอาความเข้าใจที่ถูกต้องก่อน
การมีเพศสัมพันธ์การป้องกันเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีที่สุด
ป้องกันไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคอะไรก็ตามเข้าสู่ร่างกาย
และที่สำคัญป้องกันท้องไม่พร้อมด้วย
ในขณะเดียวกันพีชก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าล้มเลิกคอร์สนี้ไปแล้ว
จริงมันเป็นคอร์สเหมือนเชิงทฤษฎีสอนให้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป
แต่กลายเป็นว่าคนไปเข้าใจว่าโพสต์เชิญชวนให้คนมามีเพศสัมพันธ์กัน
แล้วก็คิดเงินห้าร้อยบาทอะไรยังไง
เอาเป็นว่า เรื่องนี้เนี่ยยังคงร้อนระอุอยู่ใน Twitter นะ

แต่ก็ถ้าจะเอาจริงถ้าเป็นผู้ป่วยนะคะปรึกษาแพทย์ดีที่สุดนะคะ

เพื่อตัวคุณเองด้วยและเพื่อคนอื่นด้วยนะคะ